ดูเรื่องยาเสพติดกันหน่อยนะคะ มีการบุกจับอดีตผู้ใหญ่บ้านที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
เพราะว่ามีคนซัดทอดมาว่าคนนี้แหละที่เป็นนายทุนใหญ่ในการที่อยู่เบื้องหลังการค้ายาเสพติดก็โอ้โห
โดนรวบตัวคาบ้านหรูเนี่ยค่ะแล้วก็ยึดทรัพย์สินไปหลายรายการมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเลยนะคะ
นำหมายสารจังหวัดสุราธานีบุกตรวจค้นบ้านพักสองจุด
จุดแรกอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าทอง
ส่วนอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านหรูเลยค่ะสองชั้นเนื้อที่สองไร่
พื้นที่ตำบลกระแดะอำเภอกาญจนดิตเหมือนกัน
จับตัวนายวรวุฒิรัตนภูมิธนากุลวัยสี่สิบห้าปี

ตำบลท่าอุแทในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่ง
คือไอซ์แล้วก็ยาบ้านะคะ

แล้วก็ปืนขนาดเก้ามอมอได้อีกอย่างละกระบอก

รถจักรยานยนต์ฮาเล่เดวิสันอีกหนึ่งคันด้วยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็มีการขยายผลจากการจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
และทีนี้ผู้ต้องหาเขาก็ซัดทอดถึงนายวรวุฒิเนี่ยว่าเป็นผู้บงการแล้วก็เป็นผู้ค้ารายใหญ่
ส่วนกำลังอีกชุดนะคะนำโดยนายวิชวุฒิจินโต
ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ไปตรวจค้นที่ร้านจำหน่ายสุราชื่อว่าเหล้าแอดสุราธานี
ก็ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครสุราธานีนะคะ
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสามคูหาแล้วก็เป็นของนายวรวุฒิ
หลังสืบทราบว่ามีการนำเงินค้ายาเสพติดมาซื้อกิจการขายสุราแห่งนี้
เบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกนะคะว่า
การตรวจค้นในครั้งนี้ไม่พบยาเสพติด
แต่ผู้ต้องหารายนี้มีพฤติการเป็นนายทุนและเป็นผู้สั่งการเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดค่ะ
ซึ่งการสืบสวนก็ติดตามดูพฤติกรรมมานานกว่า สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะสำหรับนายวรวุฒิคนนี้เนี่ย
มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วด้วย
ก็เลยนำมาสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้วก็ยึดทรัพย์นี่แหละค่ะ
ซึ่งมูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้เนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
แปด บอกว่า นายวรวุฒิเนี่ยถือเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้
ที่เจ้าหน้าที่ติดตามพฤติการมานานแล้ว
แต่ยังมีผู้ต้องหารายใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะร่วมกันสืบสวนขยายผล
และติดตามจับกลุ่มตัวเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ต่อไปให้ได้อีก